รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ก็ยอมรับนะครับว่าข้อเสนอของคอสช.
ที่จะให้ยกเลิกคำสั่งห้ามบุคคลเดินทางออกนอกประเทศ
เป็นแนวคิดของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ในขณะที่ข้อเรียกร้องของฝ่ายการเมือง
ที่ต้องการที่จะให้ยกเลิกคำสั่งห้ามประชุมพักยังไม่เป็นผลนะครับ
เพราะนายกรัฐมนตรีระบุว่ายังไม่ถึงเวลาครับ
เพราะว่ากดดันใครมากดดันผมไม่ได้อยู่แล้วเพราะผมทำเพื่อคนไทยเพื่อประเทศไทยนะนั้นใครไม่เห็นชอบไม่เห็นด้วยก็เขาก็ไป ก็ไปไปอะไรล่ะ แสดง
เห็นไปในช่องทางที่มันสร้างสรรค์เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเกิดมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เพื่อจะประชา
มติไม่เกี่ยว เรื่องนี้มันเริ่มมาตั้งแต่ปีวันที่ยี่สิบสองพฤษภามาแล้ว ผมเห็นว่ามันนานมาแล้วผมก็ผ่อนคลายให้เขานั่นเองไม่เกี่ยวกับเรื่องประชามติอะไร
ก็ทุกคนก็อยากได้ผ่อนคลายผมก็ผ่อนคลายให้ขนาดนั้นเอง
ยังไม่ผ่อนยังยังยังยังไม่ถึงเวลา
เขาเคยเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองบ้างยังอะ เปลี่ยนแปลงยัง?

ดีไหม เหตุผล
ท่านท่านท่านให้ให้ท่านบอกว่าก็ก็นานแล้วก็นะครับ

ทางหัวหน้าคอสชท่านก็เป็นคนผ่อนปลนเอง
ขณะที่นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์
กิจกรรมทางการเมืองของพักการเมืองได้แล้วนะครับในตอนนี้
และไม่ควรมองว่าพักการเมืองทำกิจกรรมแค่
เลือกตั้งเท่านั้น โดยเฉพาะยุคที่กำลังปฏิรูปพรรคการเมือง
จำเป็นต้องเปิดโอกาสให้ประชุมหรือทำกิจกรรมต่างได้
แต่ถ้ายังมีความกังวลอยู่คอสชสามารถระบุกติกาได้
ส่วนตัวไม่คิดว่าจะมีพักใดอยากก่อความวุ่นวาย
โดยใช้วิธีการประชุมอย่างเป็นทางการ
ส่วนนายบุญส่งน้อยโสพลกรรมการการเลือกตั้งด้านกิจการสืบสวนสอบสวน
วินิจฉัยเปิดเผยนะครับว่ากรกตได้รับคำร้องและแจ้งบ่อแส
พบพฤติกรรมที่กระทำผิดตามพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยการออกเสียงประชามติแล้วจำนวน สิบเอ็ด เรื่อง
ซึ่งก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับการแสดงความเห็นของนักการเมือง
พฤติการของเจ้าหน้าที่รัฐที่สุ่มเสี่ยงว่าจะผิดกฎหมาย
และเรื่องร้องเรียนผ่านแอปพลิเคชันตาสับปะรดสองเรื่อง
หนึ่งในนั้นก็คือบ่อแสให้ตรวจสอบกรณีที่นายสุรนันต์เวชาชีวะ
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
และนายพิษพงศวัสดิ์นักวิชาการใส่เสื้อสีขาวสกรีนคำว่า
รับไม่รับเป็นสิทธิ์ไม่ผิดกฎหมายโดยคำว่ารับเป็นอักษรขนาดเล็ก
ซึ่งก็ได้ตรวจสอบทั้งหมดแล้วไม่ครบองค์ประกอบความผิดครับ